คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้โซเชียลแห่แชร์เลยนะครับ
ตามหาญาติของป้าตุ๊กตา
บอกว่าทำไมย่าถึงปล่อยให้ป้าตุ๊กตามาอาศัยอยู่แบบนี้
ก็คือทั้งคนทั้งหมาเพราะว่าป้าตุ๊กตาอยู่กับหมาอีกตัวหนึ่ง
แล้วอยู่แบบนี้มาสองปีแล้วด้วย

สภาพที่ป้าตุ๊กตาเนี่ยค่ะมาอยู่
ครับ แล้วคนที่เขาอยู่ทาวน์เฮาส์น่ะ

ป้าตุ๊กตามาอยู่หลังทาวน์เฮาส์หลังนี้
โดยเข้าไปในตัวบ้านไม่ได้นะ

แล้วป้าก็นอนกลางมุ้งหมาก็นอนอยู่ใกล้
ใช่ เวลาฉี่เวลาอึเนี่ยตรงไหนรู้ไหมคุณ

อาบน้ำกันตรงไหนก็ตรง นี้แหละ หลังบ้านนี่แหละ ตรงนี้แหละเนี่ย
น้องหมาตัวนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
กลิ่นมันก็คล้าคลุ้งอยู่ทั่วตรงนั้น
ทั้งกลิ่นอึหมาอึคน

ชาวบ้านเขาบอกอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อย
อันนี้อยู่ในหมู่บ้านประชาสรรค์นะคะที่อำเภอลำปลายมาศของบุรีรัมย์
แล้วนักข่าวของเราไปก็ไปเจอค่ะเจอน้องหมานอนอยู่

แล้วก็เห็นพวกอาหารน้ำดื่มวางไว้
ทีนี้ เออไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารแถวนั้นหน่อย หมาเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าป้าตุ๊กตาแกมาอยู่เนี่ยสองปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าป้าแกเป็นอะไรกับเจ้าของทาวน์เฮาส์หลังนี้นะ
แต่เหมือนกับแบบลุงหรืออากูอะไรเนี่ยเอาป้าตุ๊กตาแกมาปล่อยไว้
แล้วป้าก็ใช้ชีวิตอยู่กับหมาค่ะกินอยู่ด้วยกันถ่ายพร้อมกัน
แล้วหลายครั้งเนี่ยเอามาถ่ายบนถนนชาวบ้านเขาบอกโอ้ยมันเหม็นอะ

หน่วยงานมาแจ้งไปแล้วเรื่องมันก็เงียบไปเลยค่ะ
ทีนี้เราไปถามเจ้าของทาวน์เฮาส์หลังนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะเราก็อยากรู้ไงตอนเราไปถามน่ะเขาก็บอกว่า
ผมไม่ได้ให้ป้าตุ๊กตาแกมาอยู่หลังบ้านผมนะ
แกมาอยู่เองบ้านแกโดนไฟไหม้ผมไม่รู้เลยผมไม่ยุ่งเกี่ยว
ผมไม่เคยคุยด้วยผมไม่รู้อะไรเลยเรื่องขับถ่ายเรื่องอาบน้ำอะไรเนี่ย
ผมไม่เกี่ยวเลย ไม่รู้ว่าแกอยู่ยังไงนะ ใช่
แกจะขับถ่ายอาบน้ำหรือว่านอนตรงไหนกางมุ้งตรงไหน

ป้าแกก็ไม่ได้มาขออนุญาตนะแต่แกก็อยู่ไป
ใช่ทีนี้วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปอีกรอบนึง

เราอยากรู้ว่าเราจะเจอป้าตุ๊กตาไหม
ปรากฏวันนี้ลงพื้นที่ก็ยังไม่เจอค่ะ
แต่ร่องรอยเนี่ยก็คือเจอน้องหมาหนึ่งตัวเหมือนเดิมเลย
แล้วก็เจอรอยเหมือนกับมีคนอยู่หลังบ้านตรงนี้ค่ะ

ใช่เราไปถามเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะ

คุณวราพรบอกว่าก็ไม่รู้ว่าป้าแกอยู่ได้ยังไงนะ

อยากให้หน่วยงานมาดูแลอย่างน้อยคุณภาพชีวิตป้า

ผู้ใหญ่ก็บอกว่าชาวบ้านร้องเรียน
กลิ่นขี้หมาปนขี้คนเนี่ย

เจ้าของทาวน์เฮาส์ทำความสะอาดไปแล้ว

แกก็บอกว่าคนให้มาอาศัยอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้น

ยังไม่มีหน่วยงานไหนไปตรวจสอบเลยค่ะ

นี่คือที่ทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านประชาสรรค
ที่อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะคะ

ป้าตุ๊กตาไม่รู้ออกไปไหนเหมือนกัน
แต่ว่าชาวบ้านบอกป้าตุ๊กตาเขาทำงานรับจ้าง
เดี๋ยวก็เข้าก็ออกบ้านหลังนี้แหละนะฮะ

หลังเอาเหม็นอึคนไปด้วยนะครับ